อันนี้สิก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่ปลาจีนบุรี
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขากลับมา
เขาจะเอารถเข้าไปจอดในบ้านเขา
ปรากฏว่าไปเจอรถคันหนึ่งเนี่ยจอดขวางบ้านเขาอยู่
ก็เลยเดินตามหา

โอ้โห โดนด่าซะยับเลยครับ
คุณหาเองไม่ใช่เหรอ ก็หาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่ยังไม่เห็นมี
ถามล่ะเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย

เฝ้ารับตรวจไม่เมื่อกี๊

เออ
น้องสองคนถึงขั้นหันมามองหน้าพี่เลยเหรอ

ด่ากันก็แรงพอสมควร
ฮะ คนที่ออกมาด่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าของรถนะ

เออไม่ใช่เจ้าของรถที่อยากจะให้มาให้เลื่อนให้หน่อยด่า

คงหงุดหงิดที่ต้องมาเลื่อนรถอะ อ๋อไอ้คนที่นั่งอยู่ทางขวามือเนี่ยเป็นคนด่านะแต่เจ้าของรถคือก็เดินไปขยับให้แหละ

นี่แหละคุณผู้ชมครับอาจจะบวกด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่า
นะครับเพราะว่ากำลังนั่งดื่มกันอยู่

คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หกเมษายนที่

ครับนางสาวอำนวยวัน

โดยทั้งคู่เนี่ยจอดรถยนต์ขวางทางเข้าบ้านของเธอ
จึงเดินตามหาเจ้าของให้มาขยับเปิดทางให้หน่อย

แต่ตามหาอยู่นานก็ไม่เจอเจ้าของรถ
อำนวยเขาก็เลยขับรถอุตส่าห์นะ
ขับรถวนรอบตึกอยู่หนึ่งรอบแล้ว
เพื่อรอให้เจ้าของรถมาขยับรถออกให้หน่อย
แต่พอกลับมาก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
จึงเดินเข้าไปสุ่มถามคนที่อยู่หน้าร้านซักอบรีด

แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพอจะมาขยับรถเจ้าของมาขยับ
เพื่อนเจ้าของรถก็ตามมาด่ายับ
แบบในคลิปที่คุณผู้ชมได้ยินไป
นอกจากนี้นะคือตอนที่พี่อำนวยกำลังจะเอารถเข้าจอดที่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
เพื่อนของเจ้าของรถก็ยังเดินตามมาเกาะรั้วด่านนะ
อะไรของเขาเนี่ย นะฮะเดินตามมาเกาะรั้วด่าอยู่นานเลย
และทั้งคู่ก็ยังจอดรถติดเครื่องอยู่หน้าบ้านอีกตั้งนานนะครับ
จนสักพักหนึ่งก็มาขับรถออกไป

เจ้าของบ้านเขาย้อนกลับมาดูเรื่องของการ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนแค้นเธอหรือเปล่า
ไม่พอใจเธออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
เธอก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองปราจินบุรีไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอจะได้อ้างถึงเหตุการณ์นี้ได้ฮะ